คุณผู้ชมคะวันนี้คือวันสอบวันสุดท้าย
ก่อนจะปิดภาคเรียนของเด็กโรงเรียน
บ้านจำปาโนนสะอาดที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

ถูกต้องคุณครูก็เตรียมจะมาคุมสอบนักเรียนเลยนะคะ
แต่ว่าภาพที่ทั้งคุณครูและนักเรียนได้เห็นเนี่ย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแต่ตีหนึ่งเมื่อคืนนี้แล้ว
คุณผู้ชมคืออาคารนี้ต้องบอกก่อนว่า
เป็นอาคารเก่าแก่ลักษณะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้
เขาสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วอะค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันเกิดไฟลุกไหม้โหมหนักแบบนี้เลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยทั้งใช้ถังดับเพลิงทั้งใช้น้ำฉีด
พยายามที่จะควบคุมเพลิง
ชั่วโมงกว่าค่ะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงทั้งหมดเอาไว้ได้
แต่ก็ไม่สามารถรักษาอาคารเรียนไว้ได้แล้ว

อย่างที่บอกเหตุการณ์มันเกิดตอนกลางคืนนะคะ
เด็กกับคุณครูก็หลับกันอยู่ไม่มีใครรู้เรื่อง
เนี่ยค่ะ สภาพเด็กตอนมาเห็นอาคารเรียนของตัวเองตอนเช้าเนี่ย
จะสอบยังไงล่ะเธอเขาคุยกันนะฮะ

คือเราไม่รู้จะเอายังไงดีคุณครูเองก็ยืนงงเหมือนกันค่ะ
สุดท้ายคุณรู้ไหมเขาต้องไปสอบกันที่ไหน
ไหนฮะ โรงอาหารแล้วก็อาคารอเนกประสงค์ค่ะ
คืออาคารเรียนมันสอบไม่ได้แล้วอะค่ะ

นายเอ็ดจันดีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนสะอาด

ตอนสักตีหนึ่งเนี่ยมีวัยรุ่นสองสามคน
วิ่งมาบอกว่าอาคารไฟไหม้โรงเรียนไฟไหม้
ก็เลยรีบวิ่งไปดูเห็นว่ามีไฟลุกไหม้ออกมาจากห้องสมุดชั้นสองค่ะ
ก็เลยรีบเอาถังดับเพลิงไปฉีดพ่นดับไฟ

ไฟก็เลยโหมลุกไหม้เขาคนเดียวดับไม่ไหวจริง

แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนต้นคลิปนั่นแหละค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นเหตุไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะอย่างที่บอกว่าอาคารเรียนนี้มันเป็นอาคารเรียนเก่าแก่แล้ว
สายไฟบนอาคารก็เก่าแล้วก็ชำรุด
ก็เดี๋ยวจะรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งค่ะ